คือตัวอะไรบอกเลยว่ามันคือตัวเงินตัวทอง ค่ะแต่มันตัวย่อมย่อมตัวน้อยๆยัง เป็นเบบีเบบีอยู่น้องเนี่ยมาแอบอยู่ในสังกะสีที่ว่าเขาพันห่อต้นเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าเอาไว้ใช่ไหม อ๋อ
แต่ว่าพี่พนักงานซ่อมบำรุงเสาไฟฟ้าเนี่ยเขาจะไปปฏิบัติหน้าที่
เขาเห็นแล้วอะไรมันแปลกมันนูนมันไม่เรียบพี่เขาทำงานลำบาก
ก็เลยต้องเคาะดู เท่านั้นแหละ เคาะดูเท่านั้นแหละ
โอ้โห วิ่งหนีสิคะ วิ่งเผ่นออกมาจากไอ้แผ่นสังกะสีนี่ลงไป ข้าง ล่างเลยนะ นี่ โอ้ ย
อุ้ยทำเอาชาวบ้านเขาตกอกตกใจกันไปหมดเลยนะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือถ้ามันมาสร้างความเดือดร้อน
หรือว่าเวลาที่เสาไฟฟ้าอาจจะทำให้ไฟดับ
กัดสายไฟไหม เป็นปัญหาไปอีกนะ
ให้เราได้ตื่นเต้นกันแต่เช้าเลย
เอาล่ะแหมดูแล้วก็หวาดเสียวเหมือนกันเนาะ